สมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันสองร้อยห้าสิบท่าน

สิบพฤษภาปีหน้าก็หมดวาระแล้ว
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะปีหน้า ครับ
ก็หมดวาระแล้วถ้าเปิดสภามาตีว่ากรกฎาสิงหา
เหลือเจ็ดแปดเดือนก็หมดวาระแล้ว อ่า
ส่วนรัฐมนูลที่บอกว่าในห้าปีแรกของการบังคับใช้
ให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วย

เพราะฉะนั้นสมมุตินะเลือกตั้งครั้งนี้เสร็จ
เขาโหวตเลือกนายกกันแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรต้องมาโหวตใหม่
ก็โหวตได้ถึงนู่นสิบพฤษภาคมสองพันห้า

อาจารย์คลิปที่เขาเผยแพร่กันบอกผมเป็นคนเสนอเองนั่นแหละ
ให้สวมาร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วยนะ

พูดจริงนะเพราะว่าพูดอย่างนี้ไปที่ไหนก็พูด
เพียงแต่เผอิญในสถานการณ์อย่างนั้น

สิทธิ์เก่ามากินข้าวกัน อ่า
แล้วก็พูดกันแบบทั้งเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้
บางทีเราก็คุยเรื่องของชาติบ้านเมืองบ้าง

จะแอบถ่ายคลิปแล้วเอาไปปล่อย
นะฮะเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็แน่นอน
ผมอยู่ในกรรมาธิการการเมืองนะ
ตอนนั้นอาจารย์เสรีก็อยู่ด้วย
ก็ร่วมกันทำคำถามพ่วงนี่แหละ

การเมืองของสภาปฏิรูป
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปท.

นี้คำถามพ่วงก็เริ่มคิดด้วยกัน
ในคณะกรรมาธิการที่อาจารย์เสรีเป็นประธานนี่แหละ

เราก็ให้กรรมาธิการแต่ละคนเนี่ย
ช่วยกันคิดคำถามนู้นคำถามนี้
คำถามผมก็เป็นคำถามหนึ่งที่เสนอ
คณะกรรมาธิการที่อาจารย์เสรีเป็นประธาน
แล้วเราก็เลือกกันแล้วในที่สุดก็ได้คำถามของผม

พอได้คำถามของผมเสร็จแล้วจากนั้นเนี่ย
ก็ต้องไปลนลงให้สมาชิกรับรองนะครับ
ผมกับอาจารย์เสรีเนี่ยเป็นคนเดินนะฮะ
จากนั้นเวลาเสนอในที่ประชุมสปท.
ผมก็เป็นคนอภิปรายอาจารย์เสรีก็อภิปรายหลายคนก็อภิปราย

แต่ในที่สุดเสียงของที่ประชุมสปท.

ส่วนใหญ่เห็นด้วยในคำถามพ่วงนี้
เราก็เลยได้ไปลงประชามติกันในตอนนั้น
พ่วงไปกับเรื่องของรัฐธรรมนูล

อาจารย์ตอนนั้นทำไมทำไมถึงคิดว่ามันมีความจำเป็น
ว่าสวต้องไปร่วมโหวตเลือกนายกกับ
คือรัฐธรรมนูลเนี่ย
ก็เขียนไว้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าจะให้เนื้อหาเป็นอย่างไร

เราเห็นว่าการที่จะแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศเนี่ย

มันก็ควรที่จะต้อง ให้สวมีบทบาท สำคัญในเรื่องเหล่านี้ นะครับ
เมื่อกำหนดให้มีการตั้งคำถามพ่วงขึ้นมาเนี่ย
เราในฐานะเป็นกรรมธิการด้านการเมืองของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

มีอาจารย์ชัยเขาไปทำคลิปมีคลิปออกนะ
พอดีผมไม่ได้ไปออกคลิปเลยรอดไป
เพิ่งรู้กันในวันนี้เนี่ยความจริงเนี่ย มันก็ทั้งคณะ
เราเราผ่านกรรมธิการก่อน
แต่จริงเจตนาที่มีการอภิปรายในที่ประชุม
เราต้องการให้ระยะเปลี่ยนผ่านห้าปีเนี่ย
เป็นการประคับประคองประนอมอำนาจร่วมกันทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะฝ่ายที่มาจากการรัฐประหารหรือฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้ง
ต้องการให้มาประนอมประคับประคองประเทศแล้วค่อยเดิน
แล้วพอพ้นระยะนี้ไปแล้วก็ก้าวไปสู่ประชาธิปไตย
ตอนตอนนั้นมีสองร้อยห้าสิบสวหรือยัง
ทั้งสองท่านก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้มาอยู่ในสองร้อยห้าสิบสว

แล้วทำไมต้องเป็นห้าปีคนก็เลยมองว่า
เอานี่วางกลไกไว้หรือเปล่าว่าเอาครั้งแรกเนี่ย

เพื่อจะเป็นติ่งเพื่อจะเพื่อจะโหวตเลือกอีกปีนึง
จะไปช่วยสนับสนุนใครยังไงหรือเปล่า
ก็เป็นการปรึกษาหาลือร่วมกันทุกฝ่ายนะ
ว่าในระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ยระยะเวลามันควรจะสักเท่าไหร่
ถ้าประเมินดูว่าสี่ปีแรกมันเข้าที่เข้าทาง
ก็โอเคอะนะแต่เราก็ประเมินกันไว้ว่า
เอ๊ะมันช่วงเลือกตั้งใหม่ๆมันจะเกิดความสงบเรียบร้อย
เกิด ทุกสิ่งทุกอย่างเดินไปได้ตามปกติหรือเปล่า
เราก็เลยติ่งกันไว้ห้าปีแต่ในขณะเดียวกัน
แม้ว่าจะติ่งไว้ห้าปีแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
มันเข้าที่เข้าทางแล้วสวก็แทบจะ บทบาทอย่างนั้น
แม้ว่าจะเขียนไว้แต่แน่นอนในรัฐมนูลเนี่ย
มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าถ่วงดุลกันไว้
อำนาจการดำรงอยู่การบริหารบ้านเมือง
การที่จะให้บ้านเมืองผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญลุง
ประมาณ มันอยู่ที่สสทั้งสิ้น
ไปยุ่งไปก้าวไก่อะไรเขาเลย
เขาเหมือนกับทวงดุลกันตอนเข้ากับตอนอยู่
แล้วทำไมทำไมต้องไปมี
ปีก็เท่ากับว่าจะได้โหวตเลือกนายกอีกครั้งหนึ่งไง

คือต้องการจะโหวตเลือกสองครั้งอย่างนี้หรอ

ก็คือเขามองดูว่าถ้าสี่ปีแรกมันเข้าที่เข้าทาง
หรือเขายังประเมินว่ามันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง
เขาก็เลยติ่งไว้อีกหนึ่งปีนะฮะ
เสรีตอนนั้นที่ที่เรานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้
การเขียนรัฐมนูลเนี่ย มันอยู่ที่เจตนา
หรืออำนาจสิทธิ์ของคนที่เสนอ
เนื้อหาสาระของรัฐมนูล

เข้าไปบทบาทในช่วงสี่ปีกับคาบต่อ
มันก็มันก็ต้องกำหนดไว้ให้ระยะเวลามากกว่า นะครับ
มันก็คือเจตนาของคนเขียนต้องการอย่างนี้
ออกออกรูปแบบไว้อย่างนี้มันทำไมไม่เป็นสิบปีก็
ถ้าเขียนสิบปีมันก็เป็นสิบ ปี ไม่ อันนั้นคือวาระการดำรงตำแหน่งของสว
ใช่ไหมแต่แต่ผมหมายถึงว่าไอ้เรื่องเนี่ยคำถามพ่วงที่ว่า
ให้ร่วมโหวตเลือกนายกในการบังคับใช้ ปีแรกอะ เขาเอาวาระ เอา

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ